คุณผู้ชมคะมาดูเหตุอาทยากรรมกันหน่อยนะคะมีชาวบ้านเนี่ยเขาไปเจอศพผู้หญิงโดนฆ่า
โดนมีดฟันหัวโดนแทงเนี่ยนะคะแล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่กระท่อมกลางทุ่งนาที่ชัยภูมิเนี่ย
ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบเนี่ยนะคะซึ่งสงสัยนะว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นแฟนนุ่มของคนตาย
เพราะว่าตอนนี้แฟนนุ่มหายตัวไปก็กำลังเร่งตามหาตัวมาสอบอยู่นะคะ
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็นเนี่ยตำรวจได้รับแจ้งว่ามีเหตุคนโดนแทงตายเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่กระท่อมกลางทุ่งนาที่บ้านทุ่งสว่างตำบลวังชมพูอำเภอหนองบัวแดงที่ชัยภูมินะคะ
ชาวบ้านไปเจอศพของคนตายคือนางสาวจุธาทิพย์บุญร่วมอายุสามสิบสามปี
เสียชีวิตอยู่แบบนี้อยู่ที่พื้นบริเวณกระท่อมเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพนเหมาก็เข้าไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
พร้อมกับแพทย์จากโรงพยาบาลหนองบัวแดงแล้วก็กู้ภัยสว่างคุณธรรม
สภาพศพของผู้หญิงผู้ตายเนี่ยนะคะก็นอนหงายสวมเสื้อแขนยาวสีครีม
กางเกงขาสั้นสีน้ำตาลเลือดเนี่ยโอ้โหเปื้อนเต็มใบหน้าเลยค่ะ
มีบาดแผลฉีกขาดที่ศีรษะเป็นทางยาวแล้วก็กรามหักด้วยนะคะ
ตามร่างกายเนี่ยมีร่องรอยถูกมีดฟันทั่วร่างกายเลย
แล้วอันนี้ค่ะคุณผู้ชมมีดอิโต้ตกอยู่ข้างศพด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไปตรวจสอบส่วนศพเนี่ยก็ส่งไปชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลศรีนครินที่ขอนแก่นนะคะทีนี้ ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย
ตำรวจสงสัยนะว่าอาจจะเป็นแฟนนุ่มของผู้ตาย
ชื่อว่านายเวหาเป็นสุขตอนนี้ค่ะ ถ้าเกิดเขาก่อเหตุจริง
เขาจะอยู่แบบไม่เป็นสุขแล้วคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังตามตัวอยู่
เพราะว่าได้ข้อมูลมานะว่าทางผู้ตายได้คบหากับแฟนนุ่ม
แล้วก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันทีเนี้ยพอหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
ทางฝ่ายหญิงเสียชีวิตแล้วแฟนหนุ่มก็หายไปจากหมู่บ้านด้วย
ติดต่อไม่ได้ตำรวจก็เลยคิดว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุครั้งนี้
นอกจากนั้นค่ะทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามเจ้าของที่ที่พบศพของคนตายเนี่ยนะคะ
ไปคุยกับนายวิรัติบัวผันเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อเช้าวานนี้นะ
เขาเห็นเขาเห็นว่านางสาวจุธาทิพย์มากับผู้ชาย
ผู้ชายก็เป็นคนเดียวกันกับที่ตำรวจตามล่าตัวอยู่เนี่ยก็คือมากับนายเวหานี่แหละ
อยู่ที่กระท่อมกลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้านและกระท่อมนั้นเนี่ยไม่มีคนอยู่
ตอนแรกอะนะตัวเจ้าของที่เนี่ยนะเขายังคิดอยู่เลยว่าเอ๊ะ
ผู้หญิงผู้ชายคู่นี้เขาคงมาหลบฝนมั้งเพราะว่าตอนนั้นฝนมันตกไงคะ
แต่ตอนที่เขาเดินมาดูที่กระท่อมเขาบอกว่าเห็นทั้งคู่เนี่ย
กำลังมีอะไรกันอยู่ ณตอนนั้นเนี่ยพอเขาเห็นแล้วปุ๊บก็เลยอะอืม
รีบเดินหนีไปจนตอนบ่ายมาดูที่กระท่อมอีกทีนึง
ปรากฏว่าฝ่ายหญิงตายแล้วโดนฟันตายก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
ไปดูในเพจเฟซบุ๊คของสพ

คือนายเวหาเป็นสุขเป็นแฟนของผู้ตาย

ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครพบเห็นหรือว่ามีเบาะแสของนายเวหา
ก็สามารถแจ้งข้อมูลมาได้

ส่วนของสพหนองบัวแดงเนี่ย
สามารถติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
นายเวหาเป็นสุขผู้ชายคนในภาพคนนี้นะคะ ครับ